ที่ปราจีนบุรีก่อนหน้านี้เรานำเสนอ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็กร้องห้าวันห้าคืน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพวกร่างทรงมีหมอผีอะไรไปในพื้นที่

ใช่ค่ะทีนี้มีหมอผีคนนึง
เขาร่วมกับอดีตกู้ภัยมีการไลฟ์สดเหตุการณ์นั้น
แล้วพฤติกรรมที่ทำเนี่ยค่ะมันทำให้ชาวบ้านเดือดมากเลยนะ
ไม่พอใจมากเพราะว่าเขาเอาเท้าเนี่ย
ถีบพวกสารร้างที่อยู่ตรงนั้นรวมถึงรูปปั้นต่างด้วยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเป็นเดือดเป็นแค้น
เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ที่มีการไลฟ์ก่อนนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม
เนี่ยชาวบ้านหลายคนเห็นแล้วเขาก็สะเทือนใจกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือเขาไลฟ์เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ
จุดตรงนี้เป็นป่าละเมาะริมทางบ้านโคกสว่าง
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
จุดเดิมนี่แหละค่ะที่เราเคยนำเสนอข่าวว่ามีชาวบ้านเนี่ย
เขาได้ยินเสียงเด็กร้องเป็นเสียงร้องไห้
แล้วก็เรียกหาแม่ห้าวันห้าคืน
ชาวบ้านเขาก็บางคนเขาก็เชื่อว่านี่คือเสียงกุมารทองมาร้อง ครับ
ทีนี้ค่ะมีหมอผีที่เขาบอกว่าชื่อว่าอาจารย์ลือ
มาพร้อมกับมีกลุ่มมีพวกมาด้วยค่ะ
จังหวะที่กลางคืนชาวบ้านเขานอนหลับกันอยู่
หมอผีที่ชื่ออาจารย์ลือก็ไลฟ์
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
มีการใช้เท้าถีบสารเก่าที่ตั้งเรียงรายอยู่ตรงนั้น

ไอ้นี่มันไม่ได้มาพิสูจน์แล้วมันมาทำลายแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนั้นนอกจากสารเก่าแล้ว
มีรูปเหมือนเกจิอาจารย์ชื่อดังต่าง
จริงชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือนะ

ทำให้พวกสิ่งที่เขานับถือแตกหักเสียหาย
ชาวบ้านก็เลยกลายเป็นสาบแช่งกลุ่มคนที่มาทำแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราเลยไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนที่หมอผีมาทำลายศาล

หมอผีที่ชื่อว่าอาจารย์ลือแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง
คือหัวล้นใส่ลูกประคำเดินมาด้วยกันสองคน

เป็นจุดต้นโพที่มีพระพุทธรูปมีสารเก่าตั้งเรียงราย
ก็เริ่มทำลายเลยค่ะเอาเท้าถีบเอาเท้าเตะแบบนี้
ชาวบ้านบอกว่าตอนที่เห็นนั้นก็อึ้งช็อกงง
ไม่รู้ว่าที่ทำแบบนี้ทำเพราะอะไร
อีกคนนึงที่เราไปสอบถามเป็นชาวบ้านโคกสว่าง
เขาพูดแบบนี้เลยค่ะไม่เชื่ออย่ามาลบหลู่
ต่างคนต่างอยู่คือจะย้ายเขาไปอยู่ตรงไหน